แล้วกำลังลามไปที่บ้านของชาวบ้าน

ไปเอาถังดับเพลิงมาฉีดไฟ

เสาสื่อสารมันสูงสายไฟมันสูง
ทำไงรู้ไหมคะพลเมืองดีอีกคนหนึ่งมา

มาให้พลเมืองดีคนที่ถือถังดับเพลิง

เนี่ย ไปช่วยกันฉีด

นี่แหละเห็นไหมสามัคคีคือพลัง

ที่บ้านของประชาชน นะฮะ โอ้ เข้าบ้านคนอยู่แล้วน่ะ

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าร้านรับซื้อของเก่า
โชคภัยศาลบริเวณแยกไฟแดง

อำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรีนะคะ

พันกันยุ่งเหยิงน่าจะช็อต
แล้วสุดท้ายก็เกิดเพลิงไหม้แบบนี้ค่ะ

ผ่านไปสักประมาณสิบห้านาที

รถของอบตในท้องที่ค่ะ

ระดมกันฉีดแบบนี้ใช้เวลาไม่นาน สิบห้า นาที

สายที่มันพันกันเนี่ยมันไปเกี่ยวกัน

ทำให้เกิดความร้อนความร้อนแล้วอะไรต่อ
ไฟลุกไหม้สิคะนะคะ
คุณสมบัติอายุห้าสิบหกปีชาวบ้านแถวนั้น

เคยเกิดเหตุไฟไหม้สายสัญญาณมาแล้ว

ต้องซื้อถังดับเพลิงมาไว้

มีบทเรียนไงคะเคยไหม้แล้วเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นวิงวอนเลยนะคะหน่วยงานที่รับผิดชอบ

เพราะไม่อยากให้เกิดเพลิงไหม้แบบนี้อีก

ที่มันเกิดไฟไหม้แล้วจะลามเข้าไปในบ้านเรือนประชาชน
คือนี่กำลังจะบอกเหมือนปุ้ยเลย

ต้องมารับผิดชอบเตรียมการซื้อถังดับเพลิงนะ
คนดูแลเสากับดูแลสายเนี่ย